ด้านหลังเนี่ย มันจะมีเหตุผลอื่นอีกไหมคุณสืบสกุลคุณผู้ชมช่วยกันคิดตามหน่อย
ที่บอกว่าตายายแสบเนี่ยซื้อแตงโมกับเด็กคือลูกเขาอยู่ที่ร้าน
เด็กเจ็ดขวบนะแม่น่ะไม่อยู่แต่ตอนที่ตากับยายมาซื้อยังวีดีโอคอล
คุยกับแม่เด็กที่เป็นแม่ค้าตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว
แตงโมร้อยยี่สิบลูกลูกละห้าบาทรวมแล้วเป็นหกร้อย
แต่ตากับยายที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยไม่ยอมจ่ายตังค์หกร้อย
จ่ายแค่สามร้อยให้กับเด็กแล้วก็เอาแตงโมไปเลย
จ่ายไม่ครบนะเพราะเห็นเป็นพ่อค้าตัวน้อยหรือเปล่า

ใช่ไงคะนี่มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแล้ว
ที่คุณผู้ชมเห็นเฟซบุ๊กนะอันนั้นคือแม่เด็กนะ
มีการเอามาโพสต์โพสต์ทั้งรูปของตายายรูปนี้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าช่วยกันตามตัวด่วนหน่อยค่ะ
ก็บรรยายเหตุการณ์นี่แหละทีนี้เราไปคุยกับแม่ของเด็ก
คือคุณชุติมาสิริชาติอายุยี่สิบแปดปี
เธอเปิดร้านขายตังโมร้านนี้นี่แหละค่ะอยู่ที่อำเภอบางละมุงที่ชนบุรี

ธอจะออกไปนะมีตายายคู่หนึ่งมาซื้อแตงโมละรอบนึงคือ
ตัวของคุณชุติมาก็เห็นนะว่าเออเป็นคนแก่แหละสงสาร
อยากให้มีกำไรบ้างอะเนาะ

หลังจากนั้นตัวคุณชุติมาออกไปทำธุระ
แล้วตายายคู่เดิมเนี่ยกลับมาที่ร้านอีก มาคุยกับลูกวัยเจ็ดขวบทีนี้ลูกก็เลยวิดีโอคอลหาแม่ไงแม่แม่คุยกับคุณตาคุณยายนี่หน่อยสิตัวคุณชุติมาเองเนี่ยนะคะก็เลยบอกกับตายายว่าตาจ๋ายายจ๋าถ้าเกิดตายายจะเอายกเข่งน่ะเข่งหนึ่งมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนะเดี๋ยวหนูขายให้ราคาเหมือนเมื่อกี้แหละครับ ลูกละห้าบาทตา

หรืออะไรยัง ไง เราอยากให้คุณตาคุณยายได้ออกมาอธิบายเหมือนกันนะ เออ เพราะไม่งั้นนะ เดี๋ยวคุณตาคุณยายจะถูก อ่า โซเชียลเขารุมว่า วิจารณ์บอกว่าโกงเด็กอะไรแบบนี้นะ อืม ครับ เออ ใช่อยากฟังในมุมคุณตาคุณยายด้วยนะคะใช่เออเดี๋ยวจะกลายเป็นทัวร์ลงตายายอีกอะถ้าเกิดตายายมีมุมอะไรอยากชี้แจงติดต่อไทยรัฐทีวีได้นะคะ อา